ภาพรวมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นการประมวลเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับ
ที่มีพิธีพระชธานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
พร้อมกับครูใหญ่ท่านอื่นนะครับเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
มีพิธีพระชธานเพลิงศพครูใหญ่ และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยมีรองศาสตราอาจารย์ พิพัฒน์พงศ์แคนลารองคณะบดีฝ่ายกายภาพ
และสภาพแวดล้อมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นผู้เชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้ามาภายในศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกของมหาวิทยาลัย
จากนั้นรองศาสตราอาจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และมีการและมีการอ่านคำไว้อาลัยครูใหญ่ทอดผ้าไตรบางสุกุล
ผู้แทนพระองค์วางดอกไม้จันทร์ประธานจากพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลี
พระวรราชาธินัดดามาศ จากนั้นผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นประกอบพิธีพระราชทานเพลิง
เมื่อเสร็จสิ้นแล้วได้เคลื่อนหีบศพบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
พร้อมด้วยพัดยศและเครื่องอัฐบริขารออกจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
ในเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
โดยมีสารวัตรทหารแปดนายเป็นผู้ยกหีบศพขึ้นรถโบราณเปิดประทุน
ของพระเด็จพระคุณพระพรมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณทงชัย
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
ซึ่งรถคันนี้เป็นรถหมายเลขทะเบียนสี่นหนู
เป็นรถคันเดิมที่ใช้เมื่อครั้งเคลื่อนสรีระสังขารจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมะลิวัน

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพแล้วก็วิ่งตรงไป
หลังจากนั้นขบวนจะกลับรถบริเวณหน้าดูโฮม
เบี่ยงซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามณฑลพิธีรวมระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตร
แล้วก็จะถึงชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านมีประชาชนมารอกราบลาหลวงพ่อคูณ
เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกล่าวคำว่าสาธุและท่องบทสวดมนต์อิติปิโส
และต่างเก็บเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญที่ศิษยานุสิตได้โปรย
ตลอดเส้นทางการเคลื่อนและมีประชาชนบางส่วนนะคะ
ได้ทำผ้ามาปูไว้กลางถนนเพราะต้องการเก็บรอยล้อรถค่ะ
ที่บรรทุกสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนำกลับไปบูชานะคะ
เมื่อถึงมณฑลพิธีแล้วสารวัตรทหารศิษยานุสิตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ช่วยกันเคลื่อนย้ายหีบศพเคลื่อนตัวเข้ามายังมณฑลพิธี
จากฝั่งทิศเหนือด้านหน้านกหัสดีลิงก่อนจะเดินวนขวาทวนเข็มนาฬิกาสามรอบค่ะ
แล้วนำหีบใส่เข้าไปในเตาเผาที่ตั้งไว้ภายในตัวนกหัสดีลิง
โดยเข้าทางปีกนกด้านขวานะคะ
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสช เดินทางมาถึงชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวง คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ได้อ่านประวัติหลวงพ่อคูณ
และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที นายรัฐมนตรีได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล
ผู้แทนพระองค์วางดอกไม้จันทร์ประธานจากพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลี
พระวรราชาธินัดดามาศ จากนั้นผู้แทนพระองค์ ผู้แทนพระสงฆ์นะครับ
จำนวนเก้ารูปและผู้แทนแขกผู้มีเกียรติเก้าคนได้วางดอกไม้จันทร์
ก่อนที่นางศรีดานะครับ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดตามตำนานนะครับ
จะตั้งขบวนยกทัพกระบวนทัพมาฆ่านกหัสดีลิงตามตำนานของชาวล้านนาและชาวล้านช้าง
เวลาที่มีพระเกจิอาจารย์ ชั้นผู้ใหญ่นะครับที่เป็นที่เคารพนับถือก็จะมีพิธี ฌาปนกิจ
ด้วยการสร้างเมนลอยรูปนกหัสดีลิงแบบนี้ครับ
ค่ะนกหัสดีลิงก็เป็นเหมือนหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าหิมพาน ครับ
คำว่าหัสดีหรือว่าหัสดินแปลว่าช้างนะคะ
นกหัสดีลิงก็คือนกที่มีรูปร่างคล้ายช้างเดี๋ยวเราไปดูพิธีนี้นะคะ
ถ้าจะเอาเข้าต้องรีบ